พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สนามม้านางเลิ้ง
เพราะต้องถือว่าปิดตำนานกว่าร้อยปีของสนามม้านางเลิ้งนะคะ

แต่ว่าถ้าเกิดไปแอบเล่นเป็นโพยเป็นอะไรอย่างนี้ถูกจับก็เยอะนะคะ
คือต้องมีการจัดการแข่งม้าเป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้
ต้องส่งมอบพื้นที่คืนให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ สี่ ตุลาคมนี้นะคะ
สนามม้านางเลิ้งแห่งนี้เนี่ยจะมีอายุครบ ร้อยสอง ปีในวันที่ สิบแปด ธันวาคมปีนี้อยู่แล้ว

เราเกิดมาเราก็ได้ยินชื่อของสนามม้า นางเลิ้งแล้ว ใช่
อยู่ตรงถนนพิศนุโลกนะคะก็เป็นพื้นที่ของเขตดูสิตนะคะ
แต่ว่าทางสนามม้านางเลิ้งเขาก็ไม่ได้มีการจัดงานเลี้ยงอะไรปิดตัวนะ
แต่เขาก็จะมีการแข่งม้าเพิ่มม้ามาหนึ่งตัว

คนก็ไปดูกันเยอะขึ้นไปถ่ายรูปไปเซลฟี่
อยากจะจดจำว่าเออร้อยกว่าปีสนามม้านางเลิ้งนะคะ
แต่เดี๋ยวจะมีการประชุมกันเพิ่มเติมว่าจะช่วยเหลือพนักงาน
ที่เขาทำงานกันอยู่ที่นี่ยังไงได้บ้าง
ก็มีการเสนอว่าจะมีการใช้สนามราชกีธาสโมสร
ปกติเขาแข่งอยู่แล้วอาทิตย์เว้นอาทิตย์เดือนละสองครั้ง
เดี๋ยวจะมีการขออนุญาตไปทางกระทรวงมหาดไทย
ขอเพิ่มว่าทุกอาทิตย์ได้ไหมจะได้ช่วยเหลือพนักงาน

ที่สนามราชตรีนามัยสมาคมแห่งประเทศไทย
เราเรียกกันว่าสนามม้านางเลิ้งกันจนติดปากนะคะ

ต้องคืนพื้นที่ให้กับสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ สี่ ตุลาคมนี้ค่ะ
คนที่เขาชอบการแข่งม้าชอบการเสี่ยงโชคทายผลการแข่ง

ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่าใจหายนะ

ขณะที่พนักงานของสนามม้านางเลิ้งบางคนเนี่ยน้ำตาไหลเลย
คุณภาคภูมิคือน้ำตาซึมทำงานเป็นวันสุดท้าย

ก็เสียดายนะคะมันเป็นอะไรที่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์นะคะ
แล้วก็ใช่ใช่ค่ะก็รู้สึกเสียดายเป็นที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็บริษัทอันนี้เข้ามา ก็จากไปอย่างรวดเร็ว
จากไปอย่างรวดเร็วทำให้พวกเราต้องใจขาด

ตื่นเช้ามาเราต้องมาที่นี่แล้วหลังจากนี้ล่ะ
ให้ป้าป้าไม่

ป้าจากไปก็กลับบ้านไม่ทำอะไรแล้ว แต่เราก็
เติบโตมาจากที่นี่เราก็คิดถึง ถึงไปเหมือนกัน อืม

ทำงานวันสุดท้ายก็คือ๒๘กันยายน

ทางคณะกรรมการเขาเพิ่มจำนวนม้าในแต่ละเที่ยวนะคะ

แข่งเที่ยวแรกเที่ยงครึ่งสิบเที่ยวค่ะที่เขาแข่งกันวันนี้
นายศรีมาปาละอุดอดีตแชมป์จ็อกกี้บอกว่า
เขาเนี่ยเติบโตจากที่นี่เลยนะคะ

แข่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นแชมป์อยู่หลายสมัย
วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็ขอมาเป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ค่ะ
โอ้ขี่มามาสิบยี่สิบกว่าปี

ที่เพราะเราเกิดมาอาชีพนี้

พอมีบ้านมีรถลูกเรียนจบก็มา

ทางด้านพลเอกวิทย์เทพหัสดินอายุทยา

หลังจากวันนี้คณะกรรมการอำนวยการ
ก็จะไปประชุมใหญ่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะครับ

ว่าจะให้ราชตรินมัยสมาคม
ดำเนินงานต่อไปหรือว่าจะปิดตัวลงไปด้วย

ส่วนการช่วยเหลือเยียวยาสมาชิก
ที่เป็นทั้งเจ้าของฟาร์มม้าเจ้าของคอกม้า

อุตสาหกรรมกีฬาแข่งม้าทั้งระบบเนี่ย
ก็ต้องไปหารือร่วมกับสมาคมแข่งม้านะครับ
เดี๋ยวจะทำหนังสือถึงกระทรวงมหาดไทย
ในการที่จะขอร้องให้แก้ไขกฎระเบียบให้นะครับ
แข่งม้าที่ที่จะพูดง่ายว่า
จากนี้เราจะหยุดแน่นอนปิดแน่นอน
พอปิดปุ๊บเนี่ยมันก็เหลืออยู่สองนัด

แต่ที่เราขอไปให้ทางกระทรวงมหาดไทยแก้ระเบียบใหม่

ก็เหลือสนามเดียวก็คือทั้งหมดไปอยู่ที่ราชกีธาทั้งหมดเลย
ทุกวันทุกอาทิตย์ไป นะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการที่จะมีการแข่งม้า
ช่วยการประกอบอาชีพแข่งม้าเนี่ย
คนที่มีอาชีพประกอบการกับม้าเนี่ยจะช่วยเหลือตรงนี้ได้
ก็จะเหมือนเดิมก็มีการแข่งม้าสี่ครั้งต่อเดือนเหมือนกัน

สนามราชกรีธาสโมสรถนนอังรีดูนัง
แต่เขาแข่งอาทิตย์เว้นอาทิตย์ สลับกับสนามม้านางเลิ้งอาทิตย์เว้นอาทิตย์
ก็เลยจะไปขอว่าขอให้มีทุกอาทิตย์

ป้องกันปรับรามการลักลอบเล่นการพนันแข่งม้า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาจับกลุ่มคนที่ไปแอบ
ลักลอบเล่นการพนันแข่งม้าแบบผิดกฎหมาย
นายกิติเดชประนมกรหรือบิ๊กอายุห้าสิบหกปีนะคะ
ก็จับได้ในคอกที่สนามม้านางเลิ้งเลย
มีโพยม้าสเต็ปอยู่สี่แผ่น

ความผิดก็ฐานร่วมกันลักลอบเล่นการพนันแข่งม้านะคะ

ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ช่วงระหว่างเดือนมกราคมปีที่แล้ว

ป้องกันปราบรามการลักลอบเล่นการพนันแข่งม้า
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปปฏิบัติการ สี่สิบสอง ครั้ง
จับกลุ่มเจ้ามือได้๑๗๒ราย
จับกลุ่มคนเล่นได้ สี่ร้อยห้าสิบหก ราย
ลายเครือข่ายลักลอบเปิดรับแทงพนันม้า

รวมแล้วกว่าหนึ่งร้อยเก้าล้านบาทค่ะ